คุณผู้ชมครับตอนนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้หลายพื้นที่โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ภาคตะวันออก
ฝนตกหนักตกชุกเหลือเกินจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมา
ส่วนบางพื้นที่ฝนค่อนข้างที่จะตกน้อยนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฝนในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานนั้นจะตกเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าจะมีกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้
เคลื่อนที่เข้ามาปะทะกับกระแสลมที่พัดปกคลุมเมืองไทยของเรา

โดยปัจจัยที่ว่านี้ก็คือกระแสลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ
ที่ยังคงพัดปกครุมเมืองในของเราอย่างรุนแรงละทีเดียว
และอย่างที่บอกแล้วครับว่าการเคลื่อนที่มาปะทะกันนั้น
ก็สามารถที่จะทำให้เกิดฝนเกิดขึ้นได้

สาเหตุที่มรสุมฤดูฝนตอนนี้มีกำลังแรง
เพราะว่ายังคงถูกเหนียวนำเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ
ที่ก่อตัวอยู่บริเวณอ่าวตังเกียจุดตรงนี้นะครับ
ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกาะบริเวณดังกล่าวนี้เอง
หากมีกำลังแรงก็สามารถที่จะพัฒนากลายเป็นภัย

และแน่นอนว่าตอนนี้เอง
ยังคงมีหลายพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของ
ฝนที่จะตกลงมาอย่างหนักก็ตกนาน
สามารถให้จะนำไปสู่ภัยทางธรรมชาติอื่นได้นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นแนวปะทะของกระแสลม
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
มีพื้นที่ไหนบ้างที่ต้องเฝ้าระวัง
แล้วก็ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างใกล้ชิด

จังหวัดตราดจังหวัดระนองจังหวัดกระบี่จังหวัดตรัง
และบริเวณจังหวัดสตูนพื้นที่เหล่านี้เอง
ในระยะนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง

สามารถที่จะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้นะครับ
จากเรื่องของฝนที่ตกลงมาแล้ว

โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยตอนบน
คลื่นนั้นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งในระยะนี้ไว้ก่อน
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ
เมืองของเรายังคงต้องเผชิญแล้วก็ต้องรับมือกันต่อไป
และแน่นอนครับหนึ่งเรื่องที่จะเข้ามาสร้างความแปรปรวน
ให้กับลักษณะอากาศในประเทศไทยของเราเพิ่มเติม
ก็คือการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนนะครับ
โดยถ้าหากเราย้อนกลับไปดูสถิติการเกิดพายุหมุนเขตร้อน
เมืองไทยของเรา หกสิบห้า ปีก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
พบว่าตลอด หกสิบห้า ปีที่ผ่านมาในเดือนพฤษภาคม

แล้วก็พัดเข้าสู่เมืองไทยของเราทั้งหมดเจ็ดลูกด้วยกันครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะก่อตัวในบริเวณอ่าวเบงกอมหาสมุทรอินเดียนะครับ
หลังจากนั้นก็จะมีการเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งในบริเวณประเทศพม่า
แล้วก็บังกลาเทศแล้วก็มีโอกาสเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรา
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก
นอกจากนี้หนึ่งในเจ็ดลูกครับก็มีหนึ่งลูกก่อตัว
ในบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ครับ
เลื่อนที่เข้าสู่บริเวณทางทิศตะวันออกของประเทศไทย
พื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เดี๋ยวเรามาดูกราฟิกเส้นทางการเคลื่อนตัวของพายุ

คุณผู้ชมครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับ

ถือว่าเป็นหนึ่งเดือนที่น่าจับตามองเรื่องของการก่อตัวพายุหมุนเข็ดร้อนนะครับ

พื้นที่ที่มีโอกาสเจอกับพายุหมุนเขตร้อนจะเป็นพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทย

จุดแรกก็คือบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางแถวบริเวณอ่าวตังเกีย

ในบริเวณพื้นที่เวียดนามตอนบนลาวตอนบน
ก่อนที่จะมีโอกาสเข้าสู่เมืองไทยของเรา
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
อีกหนึ่งจุดที่มีโอกาสการก่อตัวของพายุเกิดขึ้น

ถ้าหากก่อตัวขึ้นแล้วมีโอกาสที่จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่ง
ในบริเวณ ประเทศเวียดนามตอนล่างกัมพูชาตอนล่าง
แล้วก็ถ้าหากมีกำลังแรงพอก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่ง

ระหว่างพื้นที่ภาคอีสานและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
นี่คือโอกาสการเกิดพายุในเดือนมิถุนายนที่ต้องจับตาต่อไปนะครับ
แน่นอนถ้าหากพายุเคลื่อนที่ขึ้นฝั่ง
สามารถให้จะเหนียวนำทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้
พื้นที่ที่ต้องเจอกับความแปรปวนสภาพอากาศซ้ำซากแบบนี้
หมั่นติดตามสภาพอากาศรวมไปถึงประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทั้งหมดนี่คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ